ไฮไลท์การแข่งขันนัดที่สองของฤดูกาล
ประจำวันอาทิตย์ครับคู่บิ๊กแมชระหว่าง
หลุดกรอบไปครับแล้วชายมาอีกครั้งหนึ่ง
ผ่านไปแล้วโอ้โหสุดท้ายได้ประตูเลยครับ
จังหวะโฉบตัดเข้ากลางของสารวุฒิใจเพชร
พยายามจะไขว้สกิดบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูครับ
ออกสตาร์ทได้ดีครับลูกทีมของอุดมทวีสุข
มูฮัมหมัดอุสมานมูซาผ่านเข้าไปให้
สองนักเตะทีมชาติในชุดแชมป์อาเซียน
ครั้งล่าสุดนะครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
วันนี้รูปเกมการเขาทำค่อนข้างหลากหลายนะครับ
แต่โอกาสของท่าเรือครับลุยขึ้นมาอัตภพลแตงร่มครับ

แล้วท่าเรือได้จุดโทษนะครับจุดที่สองสิบเมตรแต่

เดี๋ยวจะได้อีกครั้งครับเรนาโต้ ยิงได้
สมาธิดี อีกหนึ่งคนเล่นดีก็คือหัสดีมักเชียวนะครับ
เซฟได้แล้วออกบอลให้กับหน้าเป้าของแบงคอกนั้นได้มีโอกาสหลายต่อหลายครั้ง
ท่าเรือพยายามยิงไกลนะครับแต่ก็ไม่ผ่านหัสดีมักเชียว
ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยครับ สองสาม ครั้งครับ
เจ้าบ้านก็มีโอกาสนะครับจากโมฮัมหมัดอุสมานมูซา
อาศัยการโฉบเข้ามานะครับ หน้าเป้าเล่นจากด้านข้างครับ
เน้นการเข้าชาร์จจากเสาสอง
เรียโต้ได้ยิงอัดจังหวะนี้ครับ ไม่ผ่านคณิสรผู้พัน
มุมไม่เหลือแต่ยิงคมจริงๆนะครับ ถ้าเผลอนี่มีโดน
วันนี้ผู้รักษาประตูสองทีมนั้นทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมครับ
เดียโกโมราได้ยิงเบาเกินไปหัสดีก็พยายามปล่อยบอลเร็วตลอดเหมือนกัน
แล้วดูครับ action ของคณิสรผู้พันนะครับ ใช้ขาดึงจังหวะ
คล่องมากๆนะครับ เล่นเอานาวินพังงะเหมือนกัน
แล้วเกือบจะโดนยิงไกลสวนคืนเหมือนกันนะครับ รามอนปาเปาตัดบอลได้แล้วยิง
จากการเล่นเกมรับอันยอดเยี่ยม ชนะไปได้ สองหนึ่ง ครับ เก็บชัยชนะ สอง นัดรวดครับ